คุณผู้ชมครับผมพากลับไปดูเหตุการณ์ที่พารากรอีกสักครั้งนะครับ
คืออย่างนี้มันมีเสียงดังนะครับคล้ายปืนเกิดขึ้นในห้างเนี่ย
นาฬิกาสิบห้านาทีนะครับคนก็แตกตื่นภาพที่เรานำเสนอไปเมื่อสักครู่
และผู้สื่อข่าวที่อยู่ในพื้นที่รายงานบอกว่าตนเนี่ยพยายามออกจากศูนย์การค้าด้วยรถยนต์
ตอนนี้ยังออกมาไม่ได้นะเพราะผู้ที่มาใช้บริการนั้นก็ขับรถออกมาแล้วก็รถติดนะ
คือบางคนไปรับลูกอะไรต่างเวลานี้ด้วยเนี่ยนะครับ ใช่ค่ะ
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นบันทึกคลิปไว้ได้นะครับ
ตอนนี้ก็เห็นแชร์กันในโซเชียลมีเดียเนี่ยหลายต่อหลายเหตุการณ์ด้วยกัน

นี่ครับนี่เป็นภาพนะที่เราได้รับมาล่าสุดนะคุณผู้ชมครับ
คือคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงนะนะครับ
คือตอนนี้ต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
คือเขาพยายามจะรณรงค์กันในโซเชียลมีเดียตอนนี้ทุกช่องทางเลยนะครับ
ว่าใครที่อยู่ในห้างเนี่ยนะครับอย่าบอกพี่กัดนะฮะว่าอยู่ตรงไหนนะครับนะครับ
เราก็จะไม่รายงานเลยนะสักนิดเดียวนี้ต้อง ย้ำในส่วนนี้ด้วยนะครับ ใช่
รายงานแค่สถานการณ์เฉยว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
เพราะว่าห้างก็คนเยอะนะครับพารากอนห้างใหญ่ด้วย
แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่อย่างที่บอกว่าเลิกเรียนอะไร
คนไปเดินกันคนไปรอรับลูกอะไรต่าง
คนไปใช้บริการของขนส่งสาธารณะด้วยนะคะ
นี่ค่ะเป็นภาพบรรยากาศล่าสุดในตอนนี้
ซึ่งตอนนี้ตำรวจทางภูมิคับการตำรวจนครบานหกนะคะ
ได้เปิดเผยยืนยันนะคะว่า
มีเหตุการณ์ยิงกันในห้างพารากอนที่ปทุมวันจริงนะคะ
แล้วก็กำลังอยู่ระหว่างการอบพยพประชาชน
ในที่เกิดเหตุและบริเวณใกล้เคียงออกจากห้างนะคะ
กำลังตรวจสอบว่าจุดเกิดเหตุที่แน่ชัดแล้วอยู่ตรงไหน

ผู้ก่อเหตุทราบว่ายังอยู่ในพื้นที่
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมหลีกเลี่ยงนะคะ
ขอให้หลีกเลี่ยง ที่จะไปในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้
หรือว่าในย่านนั้นโซนนั้นนะคะ
เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ตรงจุดนั้นขอให้ออกจากพื้นที่
เพื่อความปลอดภัยเพราะว่าเขากำลังอบพยพคนออกจากพื้นที่กันอยู่
เรากำลังติดต่อผู้สื่อข่าวของเรา
ซึ่งอันนี้ไปในฐานะประชาชน
ซึ่งเลิกงานก็เป็นคนหนึ่งที่ไปอยู่ในพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกัน
ว่าตอนนี้อยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้ว
อยากจะทราบว่าสถานการณ์ในพื้นที่เป็นอย่างไร
เดี๋ยวขอให้น้องดิวนะคะเล่าให้เราฟังหน่อยนะคะ

นะครับ อย่าง ที่บอก ค่ะ ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศ
อันนี้คือคนที่อยู่ในห้างก็วิ่งหนีกันออกมา
ส่วนคนที่ขับรถก็ขับรถออกมา
เพราะฉะนั้นการจราจรด้านหน้าก็จะหนาแน่นติดขัดเลย

ค่ะน้องดิวคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เจนพี่ตายค่ะ ครับ สวัสดีครับ

สถานการณ์เป็นยังไงบ้างที่ที่น้องดิวได้ได้เห็นนะคะ
ตอนนี้นะคะก็การรวบรวม
คนจำนวนหนึ่งค่ะมาอยู่ในพื้นที่บริเวณปลอดภัยค่ะ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเอง
ก็บอกว่าต้องรอฟังสัญญาณทุกอย่างจากทางเขานะคะ
ทราบมาว่าเบื้องต้นตอนนี้ก็คือคนที่อยู่ภายในห้างก็ไม่สามารถออกไปได้

แล้วก็มีสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นเป็นระยะค่ะพี่เต้น
แต่ว่าจุดที่คุณดิวอยู่ตอนนี้คือเป็นจุดที่ที่ปลอดภัยถูกไหมฮะ
เป็นจุดที่ปลอดภัยนะตอนนี้ค่ะครับ
ตอนนาทีที่เกิดเหตุเนี่ยเราได้ยินเสียงเลยไหมฮะเสียงปืน

ใช่ค่ะแต่ว่า บริเวณที่ดิวอยู่ไม่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะ อืม ครับ
แล้วเรารู้ได้ยังไงคะว่าเกิดเหตุร้ายขึ้นน้องดิว
พอจะทราบจากทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
เขาจะมีลักษณะของการวอลกันก็พอจะรู้แล้วว่าแบบ
มันน่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นประมาณนึง
แล้วก็ เห็นทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ก็กรูกันไปทางเดียวกันนะคะหลังจากนั้นเนี่ย
ทุกคนก็เริ่มเช็คข่าวใน ตัวของเอ็กซ์ตัวของทวิตเตอร์
ก็เลยแบบพอทราบว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นค่ะ ค่ะค่ะ นะฮะเออวิธีไอ
วิธีการอบพยพของทางเจ้าหน้าที่เนี่ยฮะคุณดิวครับ
คือเอาตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยเขาเขาทำยังไงบ้างนะตอนนั้น
ตอนแรกจะมีสัญญาณเตือนภัยของทางห้างดังขึ้นก่อนค่ะคุณกายหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมี
ทางเจ้าหน้าที่คอยตั้งแถวแล้วก็ให้ ผู้ที่อยู่บริเวณโดยรอบ
ซึ่งตอนนี้เอาตัวภายในห้างเองเนี่ยก็ยังมีคนอยู่เป็นจำนวนมากเลยใช่ไหมฮะ
คาดว่านะคะคาดว่ามีคนอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ ครับ ค่ะ
คือหมายความว่ายังไงคะคือห้างตอนนี้เนี่ย
ถ้าคนอยู่ในห้างไม่ให้ออกมาอย่างนั้นเหรอคะ?
ใช่ค่ะสังเกตจากบริเวณที่ดิวอยู่
ตอนนี้คนที่อยู่ในห้างไม่สามารถออกไปไหนได้ค่ะ
แต่มีเจ้าหน้าที่อยู่เพียงพอไหมคะมีสักประมาณเท่าไหร่ได้คะ

ค่ะ เห็นบอกว่าตามตามคลิปเนี่ยมีรถของเจ้าหน้าที่นั้นพยายามจะไปสมทบอยู่เนี่ย
เสียงตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงไซเรนจากรอบนอกเลยค่ะคุณกายเสียงที่ได้ยินเด่นชัดที่
สุดเลยก็คือเสียงสัญญาณเตือนเตือนภัยจากทางห้างสรรพสินค้าค่ะ
อืมครับครับนะฮะ
ก็อันนี้เป็นเหตุการณ์ ล่าสุดนะฮะแต่ว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งคือคุณดิวอยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้วเนาะ นะครับครับนะ เบื้องต้นก่อนนะคะ ค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยวถ้ามีคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปนะครับค่ะขอบคุณ ค่ะ
คุณผู้ชมครับเหตุที่เกิดขึ้นล่าสุดนั้นยังไม่มีรายงานในส่วนอื่นนะ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ ที่มีคนได้ยินเสียงคล้ายปืน นะครับอืม
ซึ่งล่าสุดเนี่ยตำรวจยืนยันออกมาแล้วนะคะว่ามันมีการยิงกันนะคะ
เกิดขึ้นในห้างย่านปทุมวันเป็นเหตุจริงนะคะที่ได้ยินนั้นก็คือเสียงปืนจริงๆนั่นแหละ
แล้วก็ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการบริหารจัดการคนที่อยู่ในห้าง
แล้วก็อบพยพคนออกจากพื้นที่นะคะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ไม่มีความจำเป็นที่จะไปในโซนนั้นนะคะ
ปฐุมวันแยกปฐุมวันก็ขอให้หลีกเลี่ยงพื้นที่นี้ด้วย
เพราะว่าการจราจรก็คงจะหนาแน่นเลยล่ะนะคะ